พาไปที่จังหวัดอ่างทองนี่แหละโอ้โหที่จังหวัดนี้เนี่ยเรื่องราวความเชื่อเยอะอยู่เหมือนกันนะ

ไปเจอกับสาวคนหนึ่งเดินทางมาขอโชคขอลาบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
แต่กลับต้องเจอกับเรื่องที่เธอเนี่ยต้องรู้สึกประหลาดใจแต่มันคือเรื่องอะไรไปติดตามครับ
อาการแปลกร้อง ห่ม ร้องไห้ร้อง ห่ม ร้องไห้
ที่วัดโบดราชศรัทธาตำบลบางรกรรมอำเภอโพทองจังหวัด

เขาว่ากันว่าเธอถูกเจ้าแม่ตะเคียนคู่แม่ย่าสบายทองกับแม่ย่าสร้อยสุดา

สองเจ้าแม่แฝงเข้าไปในร่างเดียว

คือโดยในระหว่างที่เธอกำลังกราบไหว้อยู่ในจังหวะนั้นจู่ๆหญิงสาวคนนี้ก็ร้องไห้ออกมาแล้วก็ใช้สองมือทุบไปที่กระเป๋าสะพายของตัวเองอย่างแรง

ใครเรียกเธอก็ไม่ตอบสนองได้แต่นั่งร้องไห้อย่างเดียว

จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชาวบ้านก็เชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนท่านมาให้โชค
หลายคนที่เคยมาขอโชคลาภกับเจ้าแม่ต่างก็ถูกรางวัลกันมาหลายคนนะ
เขาก็นำข้าวของชุดไทยสบายเฉียงมาถวาย
อย่างที่เห็นมีของแก้บนเยอะแยะมากมาย
แต่ให้ดูเนี่ยนะเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๊ะ
ยังไง ซะดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย จ้ะ
ให้ดูกันแบบนี้ยังไงซะต้องดูแล้ว

เออแล้วอีกหูไว้ไหน อีกหูเอาไว้อยู่ข้างๆ
หัวนี่แหละ อ๋อดีมาก